คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่เรื่องของชาวนากันหน่อย
คุณพี่ท่านนี้เป็นชาวจังหวัดยะโสธร หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินครับ
คุณลุงคุณป้ากำลังเกี่ยวข้าวคุณผู้ชมจังหวะที่เงยหน้าขึ้นมา
เฮ้ยควันไฟมันแบบโอ้โหลามใหญ่โตเลยตกใจค่ะ
ตอนแรกยังไม่ได้คิดอะไรคิดว่าไฟไหม้กอไผ่เงยมาอีกที
เฮ้ยมันบ้านเรานี่หว่าคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะ
ที่จังหวัดยะโสธรค่ะทั้งคุณลุงคุณป้าบอกเลยเขาแทบสุดจริง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตะบนนาโศอำเภอกุดชุมยโสธร
นำรถน้ำด่วนเลยสามคันเข้าไปด่วนเลย
อยู่ที่บ้านโศกขุมปูนตำบลนาโศก
บ้านเขาเนี่ยคุณผู้ชมนะเป็นสองชั้น
ครึ่งหนึ่งเป็นปูนครึ่งหนึ่งเป็นไม้ไอ้

เห็นไหมไฟมันลามแบบโอ้โห
คือดูจากตาเฉยไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วล่ะคุณผู้ชม
คือชาวบ้านเนี่ยแตกตื่นกันมากเลยกลัวว่าอะไร
ไฟจะลามไปติดบ้านหลังอื่นเห็นไหมบ้านเขาหลังใกล้กันทั้งนั้นเลย
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีค่ะ

โชคดีที่ไฟไม่ลามไปบ้านเพื่อนบ้าน
แต่ว่าโอ้โหบ้านของคุณลุงคุณป้าคุณผู้ชมดูตามสภาพ
เหลือแต่โครงเท่านั้นเองนะคะ
คุณป้าเจ้าของบ้านบอกว่าตอนเกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้านจริง
คุณป้ากับคุณลุงเนี่ยเกี่ยวข้าวอยู่กลางทุ่งนาไง

เงยขึ้นมามองฟ้าเอ้าเปลวเพลิงตรงไหนวะนั่นน่ะ
คิดว่าไฟไหม้กอไผ่ค่ะไม่ได้เอกใจอะไร
จนกระทั่งหลานกับชาวบ้านวิ่งมาบอกไฟไหม้ไฟไหม้ค่ะนะฮะ
โอ้โหป้าบอกว่ารีบวิ่งกลับไปดูเขาแทบสุดบ้านเรานี่ว่า

คุณผู้ชมข้าวของเนี่ยไม่เหลือเลยนะ
แล้วก็มูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่าสามแสนบาทค่ะ
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังนะบอกว่า
เห็นไฟมันไหม้ลุกขึ้นมาจากห้องครัวชั้นล่างก่อน
ก่อนจะลามพลึบเดียวเลยขึ้นไปชั้นสองอย่างรวดเร็ว
คือชาวบ้านแถวนั้นไม่มีใครกล้าเข้าใกล้
เพราะว่าไฟมันใหญ่มากจริงคุณผู้ชมโหมหนักมาก
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่อย่างไวเลยคุณผู้ชมนะฮะ
สาเหตุเบื้องต้นค่ะคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณป้าด้วย
แต่ว่าหลังจากนี้จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ

กำลังไปขายปรากฏว่าบ้านถูกไฟไหม้นะครับ